เรื่องของลูกจ้างที่มาอัดคลิปร้องจำได้ใช่ไหม

ใจเทไปทางฝั่งสงสารเลยอะ

ทำไมอะ ดึงกลับมาก่อนเพราะว่าเรื่องนี้มันหนังคนละม้วนเลยนะดอม
ลูกจ้างพูดอย่างในจ้างพูดอย่าง
คือลูกจ้างบอกแล้วใช่ไหมว่าโดนนายจ้างทารุณยังไงบ้าง
โดนจุดไฟเผา ใช่ มีดกรีด
แล้วท้ายที่สุดนายจ้างออกมาบอกว่า
โกหกลูกจ้างโกหก มีหลักฐานเปล่า
ก็ลูกจ้างใช้ยาเสพติดแล้วลูกจ้างก็ชอบตบตีกับเพื่อนร่วมงานด้วย
แล้วลูกจ้างก็ทำร้ายตัวเอง
เอางี้ ย้อนกลับมาดูคลิปที่ลูกจ้างเคยอัดไว้แล้วเล่าให้ฟังก่อนค่ะ
ตรงนี้นะ มีตรงนี้แล้วมีตรงไหนอีกพี่

โดนเขาตีเขาอะไรตี
ไม่เป็นไรเขาอะไรเขาอะไรตีหนู
หนูตายไปไม่มีใครช่วยนะ เขาตีขนาดนี้เขากะให้หนูตายเลยนะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือคลิปที่มันเป็นข่าวก่อนหน้านี้
แล้วพอเห็นคลิปนี้โอ้โหหลายคนก็บอกว่าสงสารลูกจ้างอะ

หนังคนละม้วนใช่ไหมอันนี้จะเอาม้วนไหนใส่
เอาม้วนแรกก่อน ม้วนแรกเลยนะพี่เบิร์ตนะเอาม้วนแรก
นางสาวหมิวอายุยี่สิบเอ็ดปีลูกจ้างร้านอาหารคนนี้ค่ะ
แถวย่านพุทธมนตรสายหนึ่งอะนะ

คือทนไม่ไหวแล้วโดนนายจ้างทำร้าย
แล้วดูสิมีแผลเต็มตัวไปหมดเลย
ซึ่งเธอยังอยู่ในอาการหวาดกลัวตัวสั่นเลย

ทำงานกับนายจ้างคนนี้ตั้งแต่อายุสิบหกจนตอนนี้อายุยี่สิบเอ็ดนะ

ทารุณเรื่อยมาเลยจนเธอเกือบจะพิการ
แผลตามเนื้อตามตัวเนี่ยโดนสาดน้ำร้อน
เอาสายไฟรัดคอจนเธอสลบเตะให้ฟื้น
แล้วก็รัดคอซ้ำอีกจุดไฟเผาร่างกาย
แล้วที่โหดสุดคือจุดไฟเผาตรงของลับเธอ
ทีนี้ นางสาวหมิวนะบอกว่าเธอโดนใช้งานเหมือนกับธาตุเลย
แต่ละวันตื่นแต่แปดโมงเช้าต้องจัดร้านล้างจานทำความสะอาด
แล้วก็เดินเสิร์ฟงานทำทุกอย่างตั้งแต่แปดโมงเช้าจนถึงเที่ยงคืน
นอนในครัวค่ะคุณผู้ชม แล้วไม่มีหมอนหนุนอะไรนะ อ่า
เอาขวดน้ำมาหนุนเป็นหมอนแล้วถ้าเกิดนายจ้างไม่พอใจก็จะทำร้ายตบตี
อ้างว่าเธอขโมยนาฬิกาทั้งๆที่นายจ้างเป็นคนเอามาใส่กระเป๋าเธอเอง
อันนี้ฝั่งเธอพูดนะ ตอนพ่อเธอประสบอุบัติเหตุนายจ้างออกค่ารักษาให้หมื่นนึง อ่า
แล้วกลายเป็นว่าหลังจากนั้นไม่จ่ายค่าจ้างเลยคือให้ทำงานเหมือนกับทำงานใช้หนี้
ทำงานใช้หนี้มาตลอดเลยได้เงินเมื่อตอนตุดจีนปีที่แล้วได้เงินแต๊เอียห้าสิบบาท
อันนี้คือม้วนแรกของนางสาวหมิว
ครับครับ อะกดกดเทปออกมา อ่า วิดีโอ เอาอีกม้วนเอาอีกม้วนม้วนนี้เป็นของนายจ้างละ นายอืม อ่ากดเทปมา วิดีโอรุ่นเก่า อ่าเอาม้วนอีก อ่า ครั บ เอาเอาม้วนใหม่ใส่ ใส่ play เอากด
นักข่าวไปคุยกับนายจ้างของนางสาวหมิวครับที่ร้านอาหารเลย
นายจ้างบอกไม่จริงที่หมิวพูดไม่จริง
หมิวเนี่ยมาทำงานตอนปีหกหนึ่งพอทำได้ปีหนึ่งนายจ้างมารู้ว่าอ้าว
หมิวมีประวัติเกี่ยวกับคดีรักทรัพย์ จึงให้ออกจากงาน
ต่อมาปีหกสามครับ นางสาวหมิวเนี่ย มาสมัครงานอะนายจ้างก็ให้โอกาสอีกครั้งหนึ่ง
จนมาถึงเดือนธันวาคมปีที่แล้วปีหกห้าหมิวมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน
ถึงขั้นทะเลาะตบตีกันเลยนะแล้วพบว่าหมิวเนี่ยไปใช้ยาเสพติด
มีพฤติกรรมนัดพบผู้ชายแล้วออกจากร้านตอนกลางคืน
ขโมยของในร้านด้วย พอนายจ้างบอกจะไปแจ้งความ
หมิวเนี่ยวีดีโอคอลมาหาให้เห็นว่าเธอเนี่ยกำลังทำร้ายตัวเองอยู่
เอาคัตเตอร์เอาคัตเตอร์เนี่ยกรีดหัวตัวเอง ขู่ว่าเดี๋ยวจะฆ่าตัวตายนะ
เพื่อกดดันไม่ให้นายจ้างไปแจ้งความหรือว่าไล่เธอออก
แต่หมิวก็ยังไม่หยุดพฤติกรรมลักขโมยของในร้านนะคุณผู้ชมฮะ
แล้วที่ต้องปีนเพดานหนีเพราะทำลายกล้องวงจรปิดในร้าน
ไปถอดเมมออกอะ memory ออกจนพังทางร้านแล้วก็ปีนหนีไปจนเป็นข่าว
นี่คือความจากเจ้าของร้านครับ
ใช่ครับ ใช่ แบบนี้นะ เขาบอกว่าเขาไปโดนพวกที่เป็นไอ้ที่เป็นสายเทาอะทำร้าย น้องเขาอ้างว่าโดนพวกบัญชีม้าทำร้ายร่างกาย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่มีการกักขังหน่วงเหนี่ยวหรือทำร้ายโดยที่ไม่มีใครจะได้ยิน
เพราะว่ามันเป็นมันเป็นแบบล็อกติดกัน
เมื่อวานนี้ก่อนที่พี่คนนี้เขาจะออกมาพูดนะเขาเละมาก่อน
คนหนึ่งเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของหมิว
คืออดีตเพื่อนร่วมงานบอกว่าไงรู้ป่ะยืนยันเลยหมิวอะ โกหก นี่ไงนี่ไง
ถ้าเกิดว่าอดีตเพื่อนร่วมงานบอกแบบนี้แล้วเอ๊ะตำรวจ

เมื่อวานนี้ก็เก็บหลักฐานที่ร้านอาหารแล้วสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้อง

หนังคนละม้วนแบบนี้มันต้องมีความจริงเพียงหนึ่งเดียวแหละ
ใครจะโกหกกันแน่